ทุกคนคุณดาวคุณปุ้ยเองก็ต้องขาดมือถือไม่ได้

เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ห้าที่หกไปแล้วอะค่ะ

ไม่มีขาดใจเลยนะบางทีนะฮะ
ตอนนี้ตลาดสมาร์ทโฟนเริ่มดุมากขึ้น

แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่โอ้แข่งกัน

มีความอึดความแรงของเครื่องของสมาร์ทโฟน
ก็ด้วยเป็นการตอบโจทย์ของผู้บริโภคให้มากที่สุดนั่นเอง

แบรนด์ของจีนแซงขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับ

แบรนด์มือถือทั้งค่ายยักษ์ใหญ่และเล็ก
ทยอยเปิดตัวสมาร์ทโฟน

และรุ่นเรือทงระดับพรีเมียม
โดยเทคโนโลยีที่แต่ละค่ายนำเสนอ
ที่เข้ามาตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคในปัจจุบัน
ที่ส่วนใหญ่ชอบเล่นโซเชียลมีเดีย
การแชร์รูปภาพและวีดีโอ
ผู้บริหารค่ายมือถือมองตรงกันว่า
ตลาดสมาร์ทโฟนในช่วงหลังจากนี้

เพราะสมาร์ทโฟนจะเป็นมากกว่าสมาร์ทโฟน

จะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยดึงดูดใจผู้บริโภค
เราใช้เราใช้ชีวิตอยู่บนดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นสมาร์ทโฟนเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้องหรือ
แค่สมาร์ทโฟนโทรเข้าโทรออกเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กแค่นั้น
วันนี้มันเริ่มเติมเต็มเข้าในชีวิตมากมากขึ้น
ทีนี้ถามผมว่าการแข่งขันในโลกของสมาร์ทโฟน ปัจจัยสำคัญสุดเลยคือนวัตกรรม
เราต้องมีนวัตกรรมที่มันตอบโจทย์นะครับ
ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่วันนี้ มันตอบโจทย์ในชีวิตณวันนี้และในอนาคตที่จะ ที่จะกำลังจะเข้ามา
ในเรื่องของเราให้โทรศัพท์มือถือให้ฟีเจอร์ให้เทคโนโลยี

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเสมอว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าจ่ายเองเนี่ย
สูงเป็นแบบต้นๆนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าเราสามารถนำพาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย
มาให้กับผู้บริโภคได้ในราคาที่จับต้องได้ง่ายผมว่านี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ครับผม
ยอดขายสมาร์ทโฟนในไตรมาสสองซัมซุงยังคงมีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง
โดยยอดขาย เจ็ดสิบเอ็ด ล้านห้าแสนเครื่อง แต่ก็ลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
แบรนด์จีนจะมาแรงในช่วงปีที่ผ่านมา
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์ทางฝั่งจีนเนี่ยออกตัวกันแรงมากนะฮะ
ยูเซอร์ที่ใช้เขาอยู่เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเรียกว่ายังสตรองอยู่
ดังนั้นในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยผมว่าเขาเหลือเฟือครับสู้ได้เหลือเฟือ
ด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะเปลี่ยนมือถือเฉลี่ยทุกสองปี
บวกกับนวัตกรรมใหม่ที่ออกมาแข่งขันอย่างต่อเนื่อง
ระบบเครือข่ายที่มีความเสถียรมากขึ้น ที่สำคัญสมาร์ทโฟน
กำลังกลายเป็นศูนย์รวมในทุกกิจกรรม
ทำให้กูรูไอทีและผู้ผลิตสมาร์ทโฟนต่างเชื่อมั่นว่า
ตลาดนี้ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน อะ

ราคาก็จะเริ่มถูกลงเพราะเขาแข่งกันมากขึ้น